มีหนุ่มคนนึงเขาโพสต์ว่ารายเดอร์ค่ะ
ซึ่งรายเดอร์คนนี้เขาขาแบบว่าใช้การไม่ได้

ทีนี้พอคุณลงไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ย

คือเป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันในโลกออนไลน์มากนะคะ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าไม่ไหวอย่าทำครับ
คุณไม่โทรหาผมเลิกทำไปเถอะครับส่งหน้าห้องเอง
โดยในภาพดังกล่าวเป็นบทสนทนานะคะ

เนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยขาพิการ
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับลูกค้ารายดังกล่าว
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
คือไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์มาเต็มใจร้ายมาก
จิตใจเนาะลงมาไม่ได้ก็อดไปไม่ต้องกิน ทางด้านนางสาวตรีรินกระเวนนะคะอายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็น จริง
เจ้าของร้านครัวมาเติมข้าวมันไก่อาหารตามสั่งจังหวัดนคร
เขาเปิดเผยคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเวลาประมาณสักยี่สิบสองนาฬิกาคือสี่ทุ่ม
ก็คือเขาเขาก็รับออเดอร์เป็นข้าวกะเพราไก่กรอบหนึ่งกล่องไก่กรอบหนึ่งกล่อง
เห็นลุงนั่งโทรหาลูกค้าอยู่สักพักนึง
ตัวเองเนี่ยก็เลยช่วยโทรไปสองครั้งแต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้
ทีนี้เนี่ยตัวเองก็เลยทักไปขอเบอร์ติดต่อลูกค้าทางแอปพลิเคชันนะคะแต่ไม่มีการตอบกลับ
ถ้ากดเองจะถูกหักแต้มในแอปตัวเองก็รู้สึกสงสาร
คือต้องใช้ไม้ค้ำพยุงตัวเอง ต้องใช้ไม้พยุง ไม่แต่เนี่ย คนสงสารว่าอะไรรู้ไหม ขาดถึงหัวเข่านะ หากินแบบแล้วเหมือนแบบไปโดนซ้ำเติมเขาอันนี้คือจากจากใจความรู้สึก แต่เขายังทำมาหากิน
ทีนี้เนี่ยค่ะตัวเจ้าของร้านเองเขาก็เลยบอกโอเคงั้นเขากดยกเลิกออเดอร์ให้

แต่ลูกค้าก็ยังมาตอบว่าตัวเองไม่ผิด

คือลูกค้าก็ไม่ผิดหรอกแต่แค่แบบอันนี้คือมันเรื่องของน้ำใจแล้ว
ถูกต้องป่ะ ถามว่า ความจริงจะ ต้องเอาไปส่งเขาไหม อ่า น้ำใจใช่
แต่ก็คือลูกค้ารู้หรือเปล่าว่าเขาขอโทษว่า

บอกว่าช่วยลงมารับได้ไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจริงบางทีเขาไม่ได้ไปส่งตามบ้านไงค่ะ
บางทีเป็นอพาร์ทเมนต์เป็นคอนโดเป็นห้องพักอย่างนี้
บางคนก็อาจจะบอกว่าให้ส่งบนห้อง

ก็ไม่ได้ให้ขึ้นนะคะเพราะในช่วงโควิดที่ผ่านมา
แต่ละสถานที่เขาก็มีมาตรการไม่เหมือนกัน

แล้วลูกบ้านต้องลงมารับหรืออะไรอย่างนี้
หรือบางที่อาจจะให้อนุญาตขึ้นไปถึงหน้าห้องก็ได้

เราไม่ให้ของพี่ก็ไม่ให้ขึ้น
แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องขอขอบคุณยี่ห้อ
เพราะว่าที่คอนโดมีคุณลุงคนหนึ่งหูไม่ได้ยิน
ถ้าสมมุติมีปัญหาทางด้านการฟังหรือการได้ยิน

เราต้องเขียนอธิบายสถานที่แบบชัดเจนมากว่าอยู่ตรงไหน
ใช่เพราะบางทีโทรเข้ามาแล้วเป็น คนอื่นพูดอะค่ะ
แต่ว่าพี่เขาพูดไม่ได้พี่เขาหูไม่ได้ยิน พูดแทนให้อย่าง เงี้ย ให้ช่วยคุยแทน
บางทีเราพอมาส่งอย่างนี้ค่ะเราก็จะให้ทิปเนาะให้ให้แหละนิดหน่อย
เราก็อยากให้เป็นน้ำใจบางคนเขาก็บอกนะคะว่า
อย่าสงสารเขาแต่ว่าแบบให้ให้อุดหนุนให้ให้เขาได้มีโอกาสทำงานดีกว่า
พูดแค่นี้เรารู้สึกเลยว่าเขาพยายามที่จะแบบไม่เป็นภาระ
เขาอยากช่วยตัวเองอะเราเราสรรเสริญประมาณอย่างนี้มากเลยว่า
แบบสู้อะค่ะสุดยอด
จริงอันนี้ทำให้เห็นว่าคนพิการนะ
ขอโทษใช้คำว่าคนพิการหน่อยเนาะแต่แบบเฮ้ย เขายังสู้อะ
คือส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะพูดว่าจริงลูกค้าก็ไม่ผิดหรอก
เพราะว่ามีการโทรไปแล้วแต่บางที
เรื่องของน้ำใจในการช่วยเหลือกันมันคือเรื่องนี้มากกว่าจริง
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา